ก็พูดคุยกับวงการฟุตบอล

วันนี้ก็ถึงคิวของพี่คนนี้ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นผู้สื่อข่าวมากประสบการณ์

ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเจ้าของเพจ

นั่นก็คือพี่ปูเป้คุณสมฤกษ์

ก็คงหนีไม่พ้นภาพรวมของวงการฟุตบอลไทย

การบริหารงานของสมาคมกีฬาฟุตบอล

แล้วก็ประเด็นที่จะไม่ถามไม่ได้เลยก็คือเรื่องของ

ในทุกชุดเยาวชนเลยนะครับ

คุณสมเริกอิสรางกูลณอยุธยาครับ
ฟุตบอลไทยในมุมมองของพี่ปูเป้นะครับ

ถ้าเราไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับพวกที่ top เอเชียหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ
ฟุตบอลไทยดีขึ้นนะเจ พี่ว่ายังไงมันก็ดีขึ้นนะครับ
จากเมื่อก่อนเนี่ยมันยังไม่เป็นลีกอาชีพ มันก็เริ่มเป็นลีกอาชีพ
จากไม่มีคนดูมันก็เริ่มมีคนดูนะครับ
แต่ว่าแน่นอนเราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเขาก็พัฒนาไปไกลกว่าเรา
เราก็อาจจะดูพัฒนาช้าขึ้นอยู่ดีนะครับ
จริงๆแล้วองคาพยพทั้งหมดเนี่ยมันมันดีขึ้นหมด

แล้วก็มันจะมีบางจังหวะที่มันมันดูแบบแย่กว่าเมื่อสองปีที่แล้ว
แล้วก็ drop ลงไปอะไรประมาณนี้โดยภาพรวมพี่ว่า
เท่าที่พี่ปูผ่านประสบการณ์มาทั้งหมดแล้วนะครับ
ปัญหาในการพัฒนาฟุตบอลไทยเอาจริงเลยแก่นของมันคืออะไรกันแน่
ถ้าแก่นของมัน พี่ว่ามันเรื่องของโครงสร้างนะ
โครงสร้างทั้งหมดเลยของฟุตบอลไทยเนี่ย
ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับอย่างอังกฤษเนี่ย

แล้วก็เรียนรู้ลองผิดลองถูกมาเป็นเวลาร้อยกว่าปี
ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเรื่องของเยาวชน
เรื่องของทัศนคติของผู้คน
เรื่องของ ฟุตบอลลีก
ความจงรักภักดีในตัวสโมสร
อย่างฟุตบอลอังกฤษเนี่ยนะครับเขามีเป็นแฟนคลับของสโมสร

อันนี้เป็นมรดกเป็นตัวปีเป็นมรดกให้พ่อ

มันเป็นแบบนี้ครับขณะที่ของเราเนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มต้น
แล้วก็เริ่มต้นแบบชนิดที่ไม่ได้เป็นการถาวร
ช่วงนี้ชอบฟุตบอลชอบใครก็ไปดู

ในโครงสร้างทั้งระบบเนี่ยมันยังต้องใช้เวลาอยู่เยอะ
แม้กระทั่งโครงสร้างเรื่องบริหารก็เหมือนกันนะครับ
โครงสร้างเรื่องบริหารสมาคมกีฬาฟุตบอล

เราจะเห็นว่าบางสโมสรทำมาดีๆอีกปีนึงยุบละ

ตกหาทิศทางที่ถูกต้องเหมาะสม

แน่นอนโครงสร้างว่าจะดีไม่ดีมันอยู่ที่คนบริหาร
คนบริหารจำเป็นต้องเข้าใจฟุตบอลไหม

อาจจะไม่ใช่เป็นนักฟุตบอลมาก่อน

นี่คือสโมสร นี่คือทีมชาติ
ทุกอย่างเนี่ยมันทั้งสองขาทั้งขาของสโมสรขาของทีมชาติขาของ
ชนมันต้องเข้าใจในเรื่องราวเหล่านี้ว่าทิศทางของมันจะไปทางไหน พอคำถามที่ว่ามันต้องเข้าใจฟุตบอลไหมถ้าไม่เข้าใจฟุตบอล คุณก็ต้องไปทำอย่างอื่น ถ้าคุณเข้าใจเรื่องของข้าว คุณก็ต้องไปขายข้าว

การเป็นศิลปะ

บางทีเราผ่านกันมาเยอะนะพี่นะ
คนที่เป็นนักฟุตบอลเอง

เนี่ยนะครับสมมติว่าเป็นผู้บริหารของสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ย

แต่คุณสามารถเลือกใช้คนได้ถูกต้อง

ที่ทุกอย่างมันดำเนินด้วยเงินหมดเลยนะครับ

มันก็จะไปบริหารทีมชาติได้

หรือว่าเล่นฟุตบอลไม่ได้อยู่ในระดับที่สูง

ในวิถีของฟุตบอลที่เราถามว่า

เขาสามารถทำให้คนเข้าดูฟุตบอลโดยเขาใช้วิธีการ
อันนี้คือสิ่งที่เราจะแชร์กับพี่ปู
แล้วก็ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นใช่ไหม

เพราะว่าท่านบริหารตำรวจมา สองสาม แสนคนยังบริหารได้
องค์คาพยพของตำรวจเนี่ยผบตรใหญ่กว่าสมาคมฟุตบอลตั้งเยอะแยะอ่า
ท่านเองก็บอกว่าท่านไม่รู้เรื่องฟุตบอลเลยท่านยอมรับแต่ต้นเลย
แต่ท่านจะเอาวิธีการบริหารของท่านมามาใช้

ในแง่ของการบริหารถ้าเอามาแล้ว แล้วคุณเข้าใจเรื่องฟุตบอล
แล้วผสมผสานกันอย่างที่เจพูดถึงญี่ปุ่นเนี่ย
พี่ว่าแบบนั้นอะมันคือคนที่เราตามหานะ
ถ้าผลงานทีมชาติดีมาทำให้ลีกมันดี
ผลงานของทีมชาติเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ฟุตบอลลีกเนี่ยมันได้รับความนิยม

แล้วก็ผลงานทีมชาติมันดีมาก
พอผลงานทีมชาติดีมันเกิดซูเปอร์สตาร์ในทีมชาติขึ้นมา
ชนาธิปสรงกระสินธ์อะไรต่างๆที่ก้าวขึ้นมา

แล้วพอเด็กนักเตะเหล่านี้กลับไปเล่นสโมสร

รากฐานฟุตบอลไทยมันไม่เหมือนอังกฤษนะครับอังกฤษเนี่ยไม่ว่าทีมเขาจะอยู่ในลีกไหนเขาคือแฟนพันธุ์แท้ที่ดูมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อ เขาไปดูอยู่แล้วนะครับแต่ของเราเนี่ยอ่า ครับ
มันดูตามกระแสนิยม อย่างเมื่อวานเนี่ยบุรีรัมย์เล่น คนนครแห่ไปดูหมดเลย แต่ถ้าวันที่นครเล่นเนี่ย มันไม่
ได้เยอะแบบนี้ไงเจ มันมันสวนทางกันนะครับ แต่ที่อังกฤษยังไงเขาก็ก็เยอะอย่างนี้ อืม

ถามว่าผลงานทีมชาติดีส่งผลกับสโมสรไหม

อันนึงเราก็ต้องสร้างสายเลือดสำคัญของสโมสร
ก็คือไม่ว่าจะทีมจะตกต่ำขนาดไหน

แต่ละคนมันประสบความสำเร็จไม่เท่ากันเพราะอะไร
ถ้าเราสรุปว่าโค้ชไทยหรือโค้ชนอกดีกว่ากัน

เราต้องการความรู้ของเขา
ประสบการณ์ในระดับโลกของเขานะครับ
ขณะที่โค้ชไทยเราต้องการอะไรจากโค้ชไทย

คนนอกจะยังรู้จักวัฒนธรรมวิถีไทยๆน้อย

ปัญหาของโค้ชนอกเวลาเรามาบ้านเรา
ข้อหนึ่งก็คือไม่รู้วัตถุดิบที่ดีพอนะครับ
จะสังเกตดูว่าโค้ชนอกจะเอานักบอลไทยที่ขยันซ้อม ซ้อมดีลงเล่น

ทันทีเลย นึกออกปะ เออเห็นเห็นแล้วจำนึกได้นึกออกใช่ไหมว่ามีใครบ้าง เพราะอันนี้ผ่านเห็นเห็นก็ตามมาแล้ว นึกออก
ไม่ใช่ถึงกับว่าซ้อมไม่ดีแล้วเอาลงเล่น
ซ้อมพอได้เว้ยแต่ว่าไอเนี่ย

มันเอาประสบการณ์มันเอาตัวตนมันออกมา

สองก็คือว่าในแง่ของโปรแกรมการฝึกซ้อม

ถ้านักฟุตบอลไม่มีเวลาฝึกซ้อมร่วมกันเนี่ย

ถามว่าทำไมถึงชาติอื่นเขาทำได้
อย่าลืมว่าชาติอื่นเนี่ยโครงสร้างของสโมสรเนี่ย มันเป็นเอกเทศมันเป็นรูปแบบคล้ายๆกัน ถูกไหม
แต่ของเราเนี่ยเจ็ดวันของเรากับเจ็ดวันของญี่ปุ่นคนละเรื่องนะเจ
เจ็ดวันของญี่ปุ่นญี่ปุ่นมาด้วย รู้ละว่าจะต้องมาเล่นแบบไหน
แต่เจ็ดวันของเรานะครับเข้ามามันต้องมาเริ่มต้นกันใหม่หมดเอาพละกำลังให้มันเท่ากันก่อน ถูกไหมอืมครับ
แล้วก็มาเข้าใจระบบซึ่งโค้ชคนนึงมาก็เปลี่ยนอีกแบบนึงโค้ชคนนึงมาก็เปลี่ยนอีกแบบนึง
แต่ญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นโค้ชคนไหนก็เล่นสไตล์ญี่ปุ่นแบบนั้น
แต่ถ้าถามว่า ไปถึงระดับโลกไหมก็ประสบการณ์บอลไทยยังไม่เคยไปบอลโลกอะพวกนี้เขาจะเคยมีประสบการณ์ระดับโลกได้อย่างไร
ถูกไหมฮะ ก็จึงเกิดวลีที่ว่าถ้าเราอยากเข้าป่า ก็ต้องเอาพรานที่เคยเข้าป่ามาแล้ว
เช่นอยากไปบอลโลกก็ต้องเอาโค้ชที่ไปบอลโลกมาแล้ว สุดท้ายเราเอารายวัชมาทำไปบอลโลกมาแล้วไม่รู้เท่าไหร่
เราเอานิชิโน่มาทำไปบนโลกมาแล้ว แต่มันก็ไม่ใช่คำตอบว่า จะพาคนที่ไม่เคยเข้าป่าเนี่ย เข้าป่าได้จริงอ่า ใช่
มันไม่ใช่คำตอบว่าโค้ชไทยหรือโค้ชนอกที่จะทำฟุตบอลไทยได้ดีนะ
มันต้องเป็นโค้ชที่มีองค์ประกอบพร้อม มีเวลาในการฝึกซ้อมให้เขานะครับ
มีความรู้มีความเข้าใจในวิถีของโครงสร้างของฟุตบอลไทยด้วย
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญครับ ไทยหรือนอกก็ได้พี่ยังยืนยัน

แล้วก็มองเวียดนามในอนาคตด้วย

ตรงที่ว่าเราสร้างประชากรฟุตบอล

คืออันดับแรกคุณจะทำฟุตบอลคุณต้องมีประชากรก่อนถูกไหมฮะ

คุณขอแค่เก่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณจะได้คนเป็นพันคน

ระดับเยาวชน พี่จัดฟุตบอลอยู่

มีประชากรเด็กตั้งแต่แปดขวบถึงสิบสองขวบเนี่ย

นะแต่ทีนี้หลังจากสร้างประชากรเด็กมาเล่นฟุตบอลแล้วเนี่ย

ปัญหาของเยาวชนไทยเนี่ยก็คือ

เด็กที่เก่ง ก็จะได้เข้าสู่โครงการเหล่านี้

มันจะได้แค่ สองพัน คนเองนะ
แล้วอีก สองแสน เก้าหมื่นแปดพัน คนเนี่ย
หายไปไหน ในระหว่างนี้
เสร็จแล้วพอเป็นเยาวชนก็เข้าสู่ระบบการแข่งขัน ซึ่งระบบการแข่งขันบ้านเรา
จับหยุดหยุด อันเนี้ยมันเป็นข้

มันคือท่อหลักที่จะไปสู่ทีมชาตินะ

แต่ทีนี้ท่อสำคัญของการพัฒนาเยาวชน

แต่วันนี้เนี่ยเรายังไม่มีจุดนี้เลย

ใช่ ใช่ แล้ว สุดท้ายก็สมาคมฟุตบอลจะเอาเยาวชน
ไปหาตามโรงเรียน หาตามทัวร์นาเมนต์ต่าง
โดยที่ไม่ได้มีตลาดของตัวเองไง
คำว่าก้าวข้ามอาเซียนในมุมมองของพี่ปู
ถ้าก้าวข้ามในแง่ของผลการแข่งขัน
นะครับ เอาชุดใหญ่มาซัดกันเนี่ยนะ
เรายังก้าวข้ามไม่ได้เราต้องชนะให้ได้ก่อน
นะครับแต่ถ้าก้าวข้ามในแง่ที่ว่า

เหตุผลเพราะว่าเราไม่พร้อมที่จะส่งชุดใหญ่ไป
เนื่องจากว่าเรายังคงต้องให้ระบบฟุตบอลลีกเนี่ยมันเดินต่อไปได้
และเราจะมีผู้เล่นที่ไม่ได้อยู่ในความพร้อมมากนัก
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องก้าวข้ามตรงนี้ไป

อะไม่ชนะเวียดนามไม่ชนะมาเลเราก้าวข้ามไม่ได้ครับ

คือมองข้ามอย่าใช้คำว่าก้าวข้ามคือมองข้ามมัน ไปก่อน เออ
ซึ่งมันเป็นสายเลือดสำคัญนะครับ
ไอ้คำว่าก้าวข้ามเนี่ยแยกให้ออกว่าไม่ได้ก้าวข้ามด้วยผลการแข่งขันนะ
เราต้องก้าวข้ามด้วยการที่ ไปหาทัวร์นาเมนต์ที่มันมันเป็นทางการมากกว่านี้

เพราะเราต้องแคร์ทั้งระบบลีกและก็ผลงานของทีมชาติด้วย

วันนี้เนี่ย สมาคมกีฬาฟุตบอลไทยเนี่ย ต้องแข็งแรงต้อง

อย่าไปคิดอะไรเยอะอย่าไปคิดที่จะหาวิธีแปลกๆใหม่ๆมา
คนที่เข้ามาทำทีมชาติไทย ต้องมีนโยบายเดียวกันกับสมาคม
ไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วซีเกมก็ต้องเอา

เขาเป็นกับคนผู้กำหนดของฟุตบอลทั้งโลกใบนี้

ว่าสโมสรจะต้องปล่อยผู้เล่นสำหรับทัวร์นาเมนต์ต่าง
นอกนั้นถ้าทัวร์นาเมนต์อื่นๆสโมสรไม่ต้องปล่อยก็ได้
นักกีฬาไปเจ็บกลับมาใครรักษา
เขาเสียค่ารักษาสองเขาเสียค่าเสียโอกาส

ในมุมนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงจะไม่ให้โดยที่เขาไม่ได้ทำผิดกฎเลย

เราเอานักฟุตบอลสมัครเล่นที่เขาเข้าข้อกำหนดของ
กกท หรือโอลิมปิกก็คือสามารถเก็บตัวได้สามารถฝึกซ้อมได้

เราจะไปเอานักฟุตบอลอาชีพไปเล่นซีเกมทำไมอะเพราะฉะนั้น

ถามว่าดีไหมอย่างน้อยมันก็ยังเป็นการหาช่องว่างให้ได้
แต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่การแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนอ่า
เราต้องยอมรับว่ารายการนั้นเราไม่ใช่ผู้เล่นที่ดีที่สุด
ก็หาผู้เล่นไปเล่น แล้วก็จะไปคาดหวังกับผลการแข่งขัน
มันมันก็เอามาเป็นมาตรวัดไม่ได้